อบตมหาสนุก
กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการอบตมหา สนุกมหาสนุก
และช่วงนี้คือช่วงอบตขอ โช ค ขอ โชว์

วันนี้มีอะไรมาให้ดูครับ มีอะไรมาโชว์ท่านนายกพูดไป
วันนี้ก็จะมีโชว์นะครับซึ่งโชว์นี้ก็เป็นโชว์ระดับประเทศ
ระดับที่สามของประเทศไทย ครับเดี๋ยวลองดูว่าฝีมือจะขนาดไหน
พร้อมแล้วเชิญ
โชว์มายากลคนน้องไผ่แบน
ต้องบอกเลยว่านี่คือโชว์จากลูกหลานในตำบลทุ่งใหญ่
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามตำบลที่อยู่ภายใต้การดูแลของอบตน้องไผ่แบน
ที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวบ้านที่นี่เป็นอย่างมากล่ะครับ

อาแจ็คได้ทำการจุดไฟ

ฮะ
ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแผ่น
นก นั่นไงเองอะมัวแต่พูดอย่า

ไอ้เจ้าคนนี้ต้องเป็นคนเผาป่าอย่างแน่นอนอะไรอะไร
ทำอะไรเปิดออกมา เอ้ย เฮ้ย
เป็นผ้าบ่งบอกว่าเขาเป็นเกย์เพราะผ้าสีม่วง ไม่ใช่

ไก่ เฮ้ย

แกคิดว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์หรือเปล่า

นี่

เฮ้ย แล้วเดี๋ยวมันจะเอาเข้าไปอยู่ด้วยกันใหม่ ออกมาปุ๊บ
บ้าแล้ว

ผมแนะนำนะครับให้ไปบวชเพราะว่ามีห่วงเนี่ย

ออกมาแล้วครับผม ออกได้ไงอะ

เสกนกเสกไก่เล่นกลห่วง
ทำเอาคุณลิงคุณสนท่านนายกอบต.
และชาวบ้านถึงกับอึ้งกิมกี่กันทั้งงาน
นี่แค่คนเด็กของพี่เขานะครับ
ยังมีสุดยอดกลที่เขาเตรียมมาอีก

เจ้าหน้าที่ของเราก็เป็นแก๊งขโมยมอไซค์

นี่เป็นนี่เห็นไหมเสียงเหล็กจริง ๆ เลย
เฮ้ยเขา ไอ้คุณไม่ ไอ้แฟนกูอยู่ในนั้น
เฮ้ยเมื่อคืนเขาก็แทงแฟนเข้ามา

เขาซ้อม ซ้อมแทอ๋อซ้อมมายากล

ซ้อมให้เหมือนเมื่อคืนที่ซ้อม

ไม่ได้หายไปไหนก็เมียเขาก็อยู่ในนั้น

อยู่นานแล้วด้วยนะ
เฮ้ย
ครับมาแล้ว
โอ้โห เห็นแล้วก็เสียวไส้ครับ

ให้กับความสุดยอดของแจ็คเมจิกโชว์
มายกลคนน้องไผ่แบน
แบบสองมือสูงๆว่าแต่เขาเป็นใคร
ฝึกมาจากไหนไปทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่า

เป็นลูกหลาน ของ ในตำบลจริงๆ เยี่ยม ยอด

ถึงว่าไปเล่นงานไหนไม่ค่อยทัน

คุณน้องชนะตอนนั้นอายุเท่าไหร่

ตอนที่แข่งขันเมื่อปีห้าหกนี่ครับ
ที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของภาคเหนือ
แล้วก็อันดับสามของประเทศ
เป็นการแข่งขันเกี่ยวกับกศน Got Talent
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองจริงครับ
และหากใครสนใจอยากจะติดต่อโชว์
ก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์
และเฟซบุ๊คที่ขึ้นอยู่ได้เลย

คุณแจ็คเขาก็เลยเตรียมมายากลเซอร์ไพรส์มาฝากคุณลิงเขาด้วย
แถมยังแอบไปเตรียมกว่านี้กับคุณสนมาอีกด้วยนะฮะ
แต่จะเป็นอะไรไปดูกันเลยครับ

เงินทองไม่มีมีแต่หนี้สินตอนนี้

เดี๋ยวให้พี่ลิงครับช่วยยัดไปในกางเกงหน่อยครับ
ผ้าผืนนี้ครับ ให้พี่เสริญถือไว้ อ่า
ครับผม ที่ผมถือเอาไว้ เอ่อประธานโทษครับ
วันนี้พี่ลิงใส่มาหรือเปล่าครับ

เอาละเว้ยเฮ้ยดูซิว่าพี่ลิงจะพูดจริงหรือโกหกครับ

มันใส่อะไรคนดูเยอะแยะตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปใส่
ไม่เป็นไรใส่คืนก็โอเคครับคุณ

ขอบคุณน้องเรืองยศชาติบุญยฤทธิ์แจ็คเมจิกโชว์
และแฟนสาวนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับ
ผมเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้า
อาหารอร่อยอร่อยรออยู่อ๋อ

อบตมหาสนุ